จะพาไปหน่อยเขาบอกว่าลุ้นกันมากเลย

ลุ้นว่าพญาบึ้งจะมาให้โชคหรือไม่ครับ
เอาอีกแล้วพญาบึ้งอีกแล้ว

นั่นน่ะสิไปดูพิธีการ

ตะบนเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
กลางดึกชาวบ้านเขาบอกว่ามากราบไหว้ขอพรกับพญาบึ้งตรงนี้

คือเขาไปเจอกับรูพญาบึ้งที่มันหันปากรู

แต่เขาบอกว่ามันหันไปทางนั้น

จริงนะอันนี้คือพญาบึ้งที่จะให้โชคให้ลาบต้องดูทิศด้วย
ใช่ไม่ใช่คุณเห็นเป็นรูแล้วคุณยกมือไหว้เลย

ให้บึ้งมันได้ดูดกินน้ำหวาน
มันจะได้มีแรงที่จะทำการเอาสลากออกมาให้กับเรา
คือเขาจะทำการหยอดกระดาษที่ม้วนเอาลงไปในรูของบึ้ง
แล้วคุณดูดิพญาบึ้งก็คือแมงมุมยักษ์ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
แล้วในคืนที่ไปมันดันเป็นคืนวันเสาร์

ปะโถ มันนอกเหนือเวลาทำงานเขา

บึ้งเขาก็รู้หน้าที่เขาบอกว่าเอางี้ละกันอ่า
รอให้ผ่านเที่ยงคืนก็ถือว่าเป็นอีกวันเท่านั้น

ก็จัดให้นะเขารู้หน้าที่ของเขา

รอในวันอาทิตย์ประมาณห้าชั่วโมงได้
ช่วงที่ทำพิธีก็มากลางคืนใช่ไหมล่ะ
แล้วรอห้าชั่วโมงคุณคิดดูแล้วกันมันผ่านเที่ยงคืนมาแล้ว

เริ่มทำงานบึ้งอัดอัดอัดออกมาให้
บอกเอาอยากรู้ใช่ไหมอยากเห็นใช่ไหม

นี่ เยอะเลยคราวนี้
ลักษณะผลักคว่างออกมาดันออกมา
เป็นบึ้งที่ให้โชคด้วยอารมณ์บึ้งของจริง

ก็ลองคลี่คลายกันดูแล้วก็ไปคิดจินตนาการนั่นคือความเชื่อของมนุษย์
บึ้งเองก็บอกว่าฉันทำหน้าที่ฉันแล้วนะ

เดี๋ยวถามก่อนว่าบึ้งรู้วันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยเหรอ จริงเหรอ มันรู้

อ๋อเหรองั้นจะได้จำไว้ว่าถ้าไปก็คือวันธรรมดา
ถูกเวลาไม่งั้นมันบึ้งออกมาอย่างนี้
แล้วเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านี่ไม่รู้ให้ดูเป็นเรื่องของวิถีของชาวบ้าน
ค่ะนะออกมาเยอะขนาดนี้เลยแต่